ความคืบหน้าเรื่องของน้องบอสกันหน่อยนะคะ
เด็กอดีตนักศึกษามแม่โจ้
ที่ไปเที่ยวกับเพื่อนที่น้ำตกที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ย
แล้วก็หายตัวไปหากันอยู่สองวันสุดท้ายวันนี้เจอแล้ว

แต่ทีนี้เนี่ยมันน่าสงสัยอยู่ตรงที่ว่าน้องบอสเสียชีวิตจากอะไร
เพราะเบื้องต้นตรวจสอบเพื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ยมียาเสพติดในร่างกาย
แล้วสภาพศพกับสภาพตอนที่เพื่อนที่อยู่ด้วยกันเป็นคนสุดท้ายบอกเนี่ย
มันไม่ตรงกันเขาบอกว่าน้องบอสแก้ผ้าหมดเลย
แต่ศพที่เจอน้องใส่เสื้อแต่ว่าเปลือยท่อนล่าง
ยังมีเงื่อนงำหลายอย่างติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันค่ะ ไร้ปาฏิหาริย์หลังเจ้าหน้าที่พยายามค้นหานายโกวิทมังคาดหรือน้องบอสอายุ ยี่สิบสอง ปีที่หายไปในป่าเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยบริเวณสะพานห้วยแก้วจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาหลังเดินทางมาเที่ยวบริเวณดังกล่าวกับนายวรพจน์คมขำ
เพื่อนชายที่เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน
กระทั่งช่วงสายวันนี้เจ้าหน้าที่ได้ปูพรมค้นหาอีกครั้ง
จนไปพบร่างไร้วิญญาณของน้องบอสนอนคว่ำหน้าเสียชีวิต
สภาพศพสวมเสื้อตัวเดียวเปลือยกายท่อนล่าง
ตามร่างกายไม่พบบาดแผลและร่องรอยถูกทำร้าย
แพทย์สันนิษฐานว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า สิบสอง ชั่วโมง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าไปจุดพบศพบอกว่า
ร่างของผู้เสียชีวิตอยู่ห่างจากลำทานประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร
ซึ่งอยู่คนละฝั่งกับจุดที่เพื่อนของผู้เสียชีวิตอ้างว่ามาจอดรถไว้
ซึ่งคาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะเดินข้ามลำธารมาอีกฝั่ง
ซึ่งวันที่สูญหายก็มีฝนตกอย่างหนักและมีน้ำป่าด้วย
ที่ไปเจอนอนคว่ำหน้าอยู่ครับ
อยู่เป็นติดกับโขดหินนะครับครับ

ห่างจากลำธารที่น้ำตก
ก็ประมาณสาม สามร้อยเมตรถึงห้าร้อยเมตรนะครับ

คือมันจะมีแนวน้ำของใต้สะพาน

ที่เราเดินเลาะตามน้ำตกแต่แต่เขาน่าจะขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง
เพราะว่าช่วงที่รับแจ้งว่าแกไปถึงนั้นประมาณสี่โมง
ก็คือยังสว่างอยู่ไปค้นหาร่วมกับอุทยานแล้วก็ทีมของกู้ภัย
นี่ก็คือเป็นเป็นช่วงน้ำป่ามาแล้วครับก็คือ
ฝั่งซ้ายครับของตรงสะพานครับ
แล้วก็เดินจากออกด้านด้านใต้สะพานแล้วก็เลาะเลาะใต้สะพานขึ้นขึ้นเนี่ยครับ
จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่พบว่าวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมา
น้องบอสยังวิดีโอคอลคุยกับแม่อยู่หลังมหาวิทยาลัยแม่โจ้
ต่อมาช่วงสี่โมงเย็นของวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคม
น้องบอสไปเที่ยวน้ำตกกับนายวรพจน์ แล้วอ้างว่าโดนคนแอบถ่าย
จึงตามไปเคลียร์ก่อนจะหายตัวปริศนา จากนั้นเจ้าหน้าที่ระดมกำลังค้นหา
ในผืนป่าและดำน้ำบริเวณจุดต้องสงสัยคาดว่าน้องบอสอาจจะพลัดตกลงไปในลำธาร
กระทั่งช่วงเช้าวันนี้พบศพน้องบอสนอนคว่ำหน้า
เปลือยกายท่อนล่างอยู่ลานหิน แต่ไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยถูกทำร้าย
นายเกลียงศักดิ์ถนอมพันธ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชระบุว่า
บริเวณที่พบศพเป็นป่าทึบไม่ใช่เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
ซึ่งปกติไม่มีใครเข้าไป และช่วงนี้ก็มีการปิดการท่องเที่ยว
เราก็ได้แบ่งกำลังเป็น เป็นชุดๆนะครับ สี่ชุดแล้วก็ร่วมเป็นกำลังร่วม แล้วก็ได้ ทางชุดที่สามที่สี่เนี่ยก็ คงไปพบน้องเขานะครับคงจะนอนก้มหน้าอยู่ที่ ใกล้ๆลำธารแห้งนะครับลำห้วยแห้ง ก็ ก็ได้แจ้งทางเจ้าที่ก็ตอนนี้ทาง ทางเจ้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะครับ
แล้วก็ ทางคณะร้อยเวรเขาก็เข้าไป ดำเนินการ สืบทราบหาความจริงครับ
พันตำรวจเอกกิติพงษ์เพชรมุนีผู้กำกับสภ.ช้างเผือกเปิดเผยว่า
จากการตรวจสอบสภาพศพน้องบอสเปื้อนโคลน
ไม่พบร่องรอยต่อสู้หรือร่องรอยถูกทำร้ายร่างกาย
โดยได้นำศพน้องบอสส่งไปชันสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ว่าเสียชีวิตเองหรือถูกทำร้ายจนเสียชีวิตหรือไม่
รวมทั้งตรวจหาสารเสพติดในร่างกายและตรวจสอบว่ามีร่องรอยการถูกละเมิดทางเพศหรือไม่
ส่วนเพื่อนที่ไปด้วยกัน จะมีส่วนร่วมในการกระทำผิดหรือไม่
จะต้องขยายผลร่วมกับตำรวจสภ.ภูพิงราชนิเวศ
ซึ่งได้ควบคุมตัวนายวรพฤษเพื่อนผู้เสียชีวิต
ที่รับแจ้งการสูญหายในพื้นที่รับผิดชอบ
หลังจากตรวจพบสารเสพติดในร่างกายของนายวรพจน์
ซึ่งเขายอมรับว่าได้เสพยาไอซ์ก่อนที่จะชวนน้องบอสไปเที่ยวน้ำตก
จึงแจ้งข้อกล่าวหาเสพยาเสพติดพร้อมคุมตัวไปฝากขังเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ส่วนยาเสพติดดังกล่าวจะมีสาเหตุทำให้น้องบอสเสียชีวิตหรือไม่
ต้องรอผลการชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน